เรามาคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
หน้าตาเปลี่ยนแล้วเขาก็บอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
ต้อนรับคุณโอมปางประพานอุ่นวิไลค่ะ

สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
คุณโอมทำศัลยกรรมตกแต่งมาหลายครั้งหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหน่อย
ทำแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงหรือเปล่าทำไมถึงตัดสินใจทำ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าคุณโอมตอนนี้ก่อน คือหล่อเลยแหละ อ่า

บอกตรงเลยคุณโอมบอกเราตรงทำอะไรมาบ้าง เออ
ก็เริ่มต้นก็ทำเล็กๆน้อยๆก่อนครับเริ่ม จากทำลักยิ้ม ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อเสริมจมูก แต่ว่าคือเสริมจมูกเนี่ย จะมีพลาดหลายครั้ง
ก็เลยต้องทำถึงหกครั้งเลย มี ตัดริมฝีปากครับ ค่ะ
จัดฟันก็ช่วยให้เปลี่ยนรูปหน้าได้ดีขึ้น ค่ะ

มันอาจ อ่านี่ไงยัง มี อยู่นิด นึงอืม ยังมียังมียังมีนิด หน่อย
เพราะว่าก็อย่างที่พี่อ่านข่าวไปเมื่อกี้ครับว่า ทำเร็วไป ค่ะ
หน้าเรายังไม่ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนทำ
ตอนทำก็คือยังอยู่มปลายอยู่เลยครับ
อันนี้ได้คุยกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าอยากไปทำ

ก็คือต้องได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ ด้วยใช่ครับ
ทำไมน้องโอมถึงตัดสินใจทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ครั้งแรกคิดอะไรอยู่ทำไมถึงเริ่มไปทำ
ที่เริ่มไปทำเลยเพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนข่าวค่อนข้างจะเยอะเกี่ยวกับเรื่องว่า
กระแสทางเกาหลีเข้า มาว่าทำแล้วหน้าเปลี่ยนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
เราก็เริ่มหาคุณหมอในเมืองไทยว่ามีคนไหนที่มีชื่อเสียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้ตอนการหาข้อมูลว่าเราเตรียมตัวก่อนที่เราจะเริ่มทำอย่างแรกลักยิ้มใช่ไหมคะ ครับ
หาข้อมูลหนักไหมหายังไง
ข้อมูลก็คือจะมีทั้งทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ คน พูดพูดกันมาคนเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะคุ้นชื่อคุณหมอคนนี้นะได้ยินบ่อยอะไรอย่างนี้
กลัวพลาดไหม ครั้งแรก
ครั้งแรกรู้สึกว่าไม่กลัวเลย เพราะว่าก็เห็นเขาบอกคุณหมอเก่ง คุณหมอเก่ง เราก็โอเค ลองดู
แต่ที่น่าสนใจคือจมูก จมูกเนี่ยหกครั้งคุณผู้ชม ครับ
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำจมูกถึงหกครั้งมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
ก็อันนี้เป็น คือไม่ไม่ไม่ไม่เชิงว่าความผิดของคุณหมอเลยนะครับเป็นความผิดของ เราด้วย อืม
ที่หนึ่งก็คือว่าเราใจร้อนที่หาข้อมูลยังไม่ดีพอ
ยังไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของเรามันต้องแก้จุดไหนอะไรเงี้ยคือ
คือไม่ไม่ใช่แค่ว่าเสริมจมูกใส่ซิลิโคนให้มันโด่งจบ
เราต้องรู้ว่าเนื้อจมูกเราเยอะพอหรือเปล่า แล้วปัญหาของ เราจมูกใหญ่จมูกเล็กเป็นยังไงบ้าง อืม
แล้วปรึกษากับคุณหมอเนี่ยต้องคุยให้ชัดเจน ค่ะ
วัสดุที่ทำจมูกมีหลายอย่าง ของน้องโอมคืออะไรคะ?ครับ
เป็นคือทำครั้งแรกๆเนี่ยครับก็จะเป็นแค่ซิลิโคนแล้วออกมาเราก็รู้สึกว่า มันยังไม่พอใจ
จนไปเจอคุณหมออีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้นะมันต้องแบบ ใช้กระดูกอ่อนหลังใบหู มาช่วยเสริมมันจะแบบตอบโจทย์ตามที่เราต้องการ อืม ค่ะ
ครับ ก็เลยเปลี่ยนหกครั้งเลยจนสุดท้ายครั้งนี้พอใจหรือยังอยากจะทำอีกหรือเปล่า

พอใจแล้วตอนนี้คือพอใจหน้าเราแล้วไหมหรือว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว เอ๊ะเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าน้องโอมก่อนทำ นะ ก่อนทำ แล้วก็หลังทำ ปัจจุบันนี้นะ Before เนาะ เออขอดูเปรียบเทียบ ครับ
แต่ระหว่างนี้เราก็คุยกันไปก่อนระหว่างรอภาพชีวิตเปลี่ยนไหมคะหลังจากหน้าเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนนะครับคือเปลี่ยนทั้ง เอ่อจากตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ

อันนี้คือตอนที่แบบ original ยังไม่มีการ

คุณผู้ชมคะดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ อ่าอันนี้เริ่มมีเค้าโครงความหล่อแบบปัจจุบันละ เปลี่ยนมา
เรื่อยจนเป็นแบบ นี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้นี่คือปัจจุบันเลยใช่ไหมคะ?

ภาพก่อนหน้านี่ตอนนั้นทำอะไรแล้วบ้างคะ?

คือเหมือนเป็นคนละคนเลยจริงต้องขออนุญาตน้องโอมต้องพูดแบบนี้ได้เนาะ
คือเหมือนเป็นคนละคนและผิวล่ะ

ดูแลครับ อันนี้มันต้องเน้นความสม่ำเสมอด้วยมีวินัยอะไรเงี้ย ค่ะ
เดินไปไหนตอนนี้คนก็ต้องมองว่าน้องโอมหล่อ
ก่อน หน้านั้น คนต้องมองอีกแบบเพื่อนจำได้ปะ

มีจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างก็มีครับ

ชีวิตเปลี่ยนก็คือเรามีความมั่นใจมากขึ้นอยากทำอะไรได้มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอื
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่งเป็นกระแสที่เด็กๆวัยรุ่นก็หันมาอยากทำ
เล็กน้อยฉีดนู่นฉีดนี่ก็ทำกันเยอะนะ
โอมอยากจะแนะนำคนที่สนใจในการทำศัลยกรรมให้หน้าตาดูดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็อยากจะแนะนำว่าที่สำคัญเลยก็คืออยากให้หาข้อมูลให้ดีดีพอก่อนนะครับแล้วก็ ใจเย็นๆแล้วข้อมูลที่หาก็ ควรจะหาจากหลายแหล่ง อืม
ไม่ใช่ แค่ว่าในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้ดี ดูรูปรีวิวจากของทางคลินิก ยังไงเขาก็ต้องเอารูปที่ดีมาโชว์อยู่แล้วค่ะ อืม
เราต้องดูคนที่ทำมาจริงๆแล้วก็ ดูว่าผลลัพธ์ของคนที่ทำมาจริงๆเนี่ยคนรู้จักเราหรือว่า เราลองเข้าไปคุยกับคนที่เขาทำกับคุณหมอนี้จริงๆเนี่ยออกมาเป็นยังไง อย่างนี้ดีกว่า อืม อืม
ที่ถามน้องโอมตอนตอนที่ตอนนั้นจมูกมีปัญหาใช่ไหมที่ต้องแก้ถึงหกครั้งด้วยกันตอนที่มีปัญหาเครียดไหมอะรู้สึกว่าเราต้องต้องทำยังไงต้องไปหาคุณหมออะไรยังไงตอนนั้นแก้แก้ปัญหา ใช่ครับ
ยังไง เครียดเหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรกที่หาข้อมูลเนี่ยเราก็เชื่อว่าคุณหมอที่เราหาคนนี้มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งแล้วนะ แต่พอ ทำออกมามันยังไม่ใช่เลยอะ ค่ะ อืม คือที่มีปัญหานี่คือมีปัญหารูปทรงหรือว่าเป็นปัญหาที่ที่เรื่องของแผล อ่า แล้ว ก็คือต้องไปก็เลยไปหาคุณหมอท่านใหม่ อืม รูปทรงครับ อืมเป็นเป็นเรื่องของรูปทรง อืม ใช่ครับ อืมเดี๋ยวเราจะสรุปให้คุณผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าน้องโอม

จัดฟันหนึ่งครั้ง จัดฟันนี่หน้าเราก็เล็กลงไหม ครับ เล็กลงครับมีมีถอนฟันด้วยก็ทำให้หน้าเข้ารูป ขึ้น ใช่ครับ โครงใช่ไหม อืม โบ ท็อกซ์หกเดือนครั้ง คงไม่ถามแล้วแหละว่าโบท็อกซ์ทำมากี่ครั้ง ครับ เออ อยากอยากถามว่าทีนี้พูดถึงเรื่องของศัลยกรรมเนี่ยหลายคนเขาจะมองว่าเสพติดหรือเปล่าทีนี้เราจะรู้ตัวเองยังไงว่าเราเสพติดหรือเราไม่เสพติดตรงไหนคือจุด อืม
ที่เราจะทำเริ่มทำอย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมีแบบแบบในจินตนาการเราแล้วล่ะว่าเราอยากได้หน้าแบบไหน พอเราได้ถึงจุดนั้นน่ะก็คือพอ อืม ไม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะขอแบบว่าอีก นิดนึงไม่ เอาเลย คือตอนนี้น้องโอมพอใจแล้วจะไม่ไม่ทำอะไรเพิ่ม ไม่ละ ไม่ ครับพอใจ เพราะว่าโอเคแล้วอะมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราโอเค
ครับ อืม บาง คนนำรูปดาราไปให้คุณหมอ อยากจะจมูกเหมือนซุปตาคนนี้ อยาก จะตา เหมือนซุปตาคนนั้นมันจะเหมือนภาพไหมคะ น้องโอมได้เอาภาพไปให้คุณหมอดูไหม ว่าอยากจะเป็นยังไง น้องโอมเอาภาพใคร ไปให้คุณ หมอดูเออ เออตาเหมือนซุปตาร์อีกคนหนึ่งอืมอืม เคย นะครับ เคย ตอนนั้นเป็นนักแสดงเกาหลี ไม่ ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน เห็นรูปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ชอบ แล้วก็คือว่า คุณหมอบอกว่าเออ เอออยากรู้อะอ๋ อ พูดชื่อได้ไหม พูดชื่อได้ ไหม? อ๋อ

จะพักฟื้นคือมันไม่ได้เรื่องง่าย ทำไมเราถึงยอมทุ่มเทเสียสละไปทำศัลยกรรมเพื่อให้หน้าเราเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราเปลี่ยนไปคุ้มค่าไหมคะ ครับ ก็คุ้มนะครับ คืออันนี้มันเป็น ความชอบส่วนบุคคลด้วย เพราะว่าถ้าอย่างตัวเองอะครับ ก็ชอบที่จะดูแลตัวเองอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราส่องกระจกเราก็อยากจะให้ เราก็อยากเห็น อืม

สมัยก่อนเราไม่เคยเป็นดัมเมเยอร์เป็นอะไรกับเขาเราทำอะไรเราเสิร์ฟน้ำเหรอ เราตอน
ตอนแรกๆเราก็สวัสดิการแล้วก็ แบบนั่งสแตนไปอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่หลังๆพอเราเริ่มดูแลตัวเองมีโอกาสได้ พัฒนาตัวเองมากขึ้นก็มีโอกาสได้ทำ
พูดถึงอ้วนดูแลตัวเองออกกำลังกายใช่ไหมค

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ศัลยกรรมอย่างเดียว แต่ว่าต้องใช้ความพยายามในการดูแล ออกกำลังกาย แล้วก็เรียกว่าวินัยครับ
ด้วยถูก ไหมคะ อื ใช่วินัย สำคัญมากครับ ค่ะ
รูปลักษณ์ภายนอกสำคัญ แต่ก็อยากจะให้คนในสังคมไม่ตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตา ครับ ค่ะ
ให้น้องโอมพูดทิ้งท้ายกับสิ่งที่เราได้มาจากการทำศัลยกรรม
อยากจะให้เตือนคนที่กำลังจะทำศัลยกรรม สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องโอมในวันนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็จริงๆอย่างที่บอกนะครับอยากให้ เอ่อใจเย็นๆหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ
แล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ปรึกษาคุณหมอ ถ้าเกิดว่าปรึกษาคุณหมอได้หลาย ๆ คนเนี่ยก็จะดีมากอะครับอืม
เอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องโอมมากนะคะ ที่มาบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่ง
ต้องบอกเลยว่าวันนี้น้องโอมหล่อมากแล้วพอแล้วจริงนะ
พอใจแล้วเนาะ พอแล้วนะคะขอบคุณน้องโอมมากที่มาคุยกันในรายการนะคะขอบคุณค่ะ